ลังประชารัฐ จะขอรวมใจประชา
ให้ไปข้างหน้า เพื่อวันแห่งความสดใส

มาด้วยกัน ร่วมสร้างสรรค์การเมือง
อะไรที่มีที่ไม่เข้าใจ
ก็แก้กันไปคนไทยช่วยกัน
หยุดความหวาดระแวง
และมาปรองดองหัวใจ
ต้องทำให้ได้ ต้องทำให้ได้รักกัน
พลังประชารัฐ จะก้าวข้ามความขัดแย้ง
รวบรวมทุกแรง ไม่แบ่งความรักศรัทธา
พลังประชารัฐ จะขอรวมใจประชา
ให้ไปข้างหน้า เพื่อวันแห่งความสดใส
ด้วยพลังประชารัฐ
เราเคยมีผลงาน ผ่านให้เห็นกันมา
ได้พัฒนาดูแลบ้านเมือง อืม
และพร้อมอาสาดูแลต่อไป
จะทุ่มสุดใจให้ไทยรุ่งเรือง
หยุดความหวาดระแวง และมาปรองดองหัวใจ
ต้องทำให้ได้ ต้องทำให้ได้รักกัน
พลังประชารัฐ จะก้าวข้ามความขัดแย้ง
รวบรวมทุกแรง ไม่แบ่งความรักศรัทธา
พลังประชารัฐ จะขอรวมใจประชา
ให้ไปข้างหน้า คือวันแห่งความสดใส
พลังประชารัฐ จะก้าวข้ามความขัดแย้ง
รวบรวมทุกแรง ไม่แบ่งความรักศรัทธา
พลังประชารัฐ จะขอรวมใจประชา
ให้ไปข้างหน้า เพื่อวันแห่งความสดใส
พลังประชารัฐ